ตลาดเปิดแล้วจ้าโอ้ยดีอกดีใจอ้าวไก่ก็น่าทานเดี๋ยวไปสั่งกันนะคะ
รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมแดดจะร้อนฝนจะตกอย่างไร
แล้วก็ต้องมาติดตามการพยากรอากาศกันนะคะดิฉันออกมาตลาด
ก็ต้องใส่แมสให้เรียบร้อยด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศวันนี้ปลอดภัยหรือเปล่ารีบตรวจสอบกันเลยละกันนะคะ
แผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
สังเกตว่าวันนี้ปริมาณฝนกลุ่มฝนนะคะจะลงมาบริเวณภาคใต้นะคะ
แถบภาคใต้ฝั่งอันดามันนับตั้งแต่จังหวัดพังงากระบี่ลงไปค่ะ
จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรด้วยนะคะคุณผู้ชม
ปัจจัยก็เนื่องมาจากว่ามีลมตะวันออกพัดมาปะทะกับทางหย่อมความร้อนที่อยู่บริเวณเกาะสุมาตรานะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าขนองขณะที่ภาคอื่นอื่นก็คือบริเวณตอนกลางของประเทศมีหย่อมความร้อนอยู่ตอนกลาง
ปะทะกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นนะคะมีฝนตกมาได้ค่ะ
นับตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะต้องเตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนองกันเลยค่ะ
ภาคเหนือนะคะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่โดยเฉพาะแถบเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากเพชรบูรณ์นะคะ
ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนแต่ก็มีฝนตกลงมาเช่นกันบริเวณอีสานตอนบนไล่ลงมาตอนกลางรวมจนถึงตอนล่างแถบจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ส่วนภาคกลางค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงนะคะแล้วก็ฝนตกได้ตลอดทั้งวันนะคะโดยเฉพาะช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำ
ส่วนภาคตะวันออกเช่นกันค่ะวันนี้มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองรวมไปถึงมีฝนตกได้โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับทะเลด้วยนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละยี่สิบของพื้นที่แถบภาคใต้ตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนมากตกแถวพังงาไล่ลงไปนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนฝนตกได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากแล้ว
เป็นช่วงบ่ายช่วงค่ำก็คือช่วงที่อากาศสะสมความร้อนแล้วเมื่อเจอลมก็ทำให้เกิดฝนได้

ส่วนใครจะออกไปข้างนอกอย่าลืมนะคะ
ล้างมือให้สะอาดพกแอลกอฮอล์ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
ดิฉันไปตลาดก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะวายซะก่อนนะคะ